ครอบครัวของผู้สูญเสียต้องเป็นกลุ่มบุคคลที่
ได้รับการเยียวยาทางจิตใจอย่างเร่งด่วนที่สุด
เพราะว่าสะเทือนใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น

ล่าสุดมีกุมารแพทย์ออกมาให้คำแนะนำแบบนี้นะครับ
บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมคนที่เสียชีวิตนั้นเป็นเด็ก

ทางด้านของสัตว์อาจารย์ในแพทย์สุริยเดลทรีปาตีครับ
ท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นนะครับ
บอกว่าคือส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตนั้นก็เป็นเด็ก
แล้วครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นก็อยู่ในความโศกเศร้าเสียใจนะครับ
คำแนะนำอย่างเร่งด่วนคือต้องเยียวยาสภาพจิตใจนะฮะ
เด็กที่รอดชีวิตแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
เด็กที่รอดชีวิตเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
พื้นที่ที่มีความอบอุ่นต้องให้ความรักจากคุณพ่อคุณแม่
ให้เด็กรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยนะครับ
สิ่งสำคัญต้องนอนกับเด็กเลยอย่าปล่อยให้เด็กนอนคนเดียวในช่วงนี้
นี่คือหัวใจหลักและเป็นเรื่องสำคัญมาก
ให้เขาทำกิจกรรมนะที่อยู่ในบ้าน
นิทานให้เขาฟังเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ลดการจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เขาผ่านมาครับ
ต้องระวังอย่าไปถามเหตุการณ์นี้กับเด็กนะครับ
ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตาม
อย่าให้เขาต้องไปนึกไปเล่ากับเหตุการณ์นี้ซ้ำนะครับ
และต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ เยียวยาจิตใจให้เขากลับคืนเข้ามาสู่สภาวะปกติ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยครับควรจะมีมาตรการเร่งด่วนในการเยียวยาสภาพจิตใจทันที
และจากนี้ไปเนี่ยหมอเดลก็บอกว่ามาตรการของทางภาครัฐก็สำคัญนะคะ
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำสอง
รัฐเองเนี่ยต้องเอาจริงเอาจังประกาศห้ามตำรวจทหารพกอาวุธปืนหรือครอบครองปืน
ถ้า อยู่นอกเวลาราชการ นะคะคือแล้วก็ต้องสั่งยุติการขออนุญาตพกปืน ครับ
หรือมีปืนไว้ในครอบครองสำหรับประชาชนทั่วไปในทุกกรณีด้วยนะคะ ครับ
เดลบอกว่าต้องสร้างมาตรฐานเชิงรุกในพื้นที่ที่อ่อนไหวง่ายอย่างเช่น
โรงพยาบาลโรงเรียนชุมชนใครก็ตามที่เอาปืนไปทำร้ายผู้อื่น
รัฐควรจะแก้กฎหมายในการลงโทษด้วยค่ะ หมอเดลตั้งข้อสังเกตว่าครับ
เหตุการณ์อดีตตำรวจคลั่งกราดยิงในครั้งนี้รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โคราชด้วยเนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุล้วนแต่เป็นคนในเครื่องแบบเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมีความเครียดสูง
แล้วก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวสูง หน่วยงานหรือผู้บังคับบัญชาเองก็ต้องคัดกรองสุขภาพจิตของลูกน้องทั้งหมด
เพื่อเอาคนที่มีความสุ่มเสี่ยงไปพบแพทย์ด้วยนะคะ ใช่ครับ